คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมความจริงจะปรากฏสักที

แบบตอบคำถามสังคมได้แบบตรงไปตรงมานะคะ

ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด วันไขปริศนาการตาย

เดือนหนึ่งแล้วนับตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลายอย่างยังคาใจคุณผู้ชมไหมคะ
เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวหลายมิติเลยนะคะ
สำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ตอนนี้หลายคนสังคมส่วนใหญ่ก็ยังคงคิดว่า
คุณแตงโมยังไม่ได้รับความยุติธรรมสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นอืม
เมื่อวานคุณผู้ชมมีกลุ่มคนที่รักคุณแตงโมนะคะ
แฟนคลับต่างเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมช่วงบ่าย

ทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา
แตงโมนิดาต้องไม่ตายฟรีนะคะ

คุณกัญลักษณ์ปีติชัยมงคลนะคะ
เป็นกลุ่มตัวแทนคนรักคุณแตงโมค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ไปยื่นหนังสือต่อว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ยุติธรรม เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมนิดานะคะ ทีนี้สรุปประเด็นใจความหลักๆในหนังสือฉบับนั้น ยื่นห้าข้อเรียกร้องให้กับ
แตงโมนิดานี่เห็นไหมคะทำป้ายแบบนี้ด้วย
ข้อหนึ่งต้องไม่บิดเบือนความจริง
ข้อสองทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ข้อสามทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน

ข้อสี่ทุกคนสามารถคิดวิเคราะห์คดี
ช่วยกันหาหลักฐานโดยไม่ถูกฟ้องร้องและดำเนินคดี
จำได้ใช่ไหมคะว่าข้อสี่เนี่ยใครที่ออกมาลักษณะคือ
เหมือนขู่ประชาชน โซเชียลถ้ามีการแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ครับ

เขาเรียกร้องมานะคะกลุ่มนี้บอกว่าทุกคนสามารถคิดวิเคราะห์คดี
ช่วยกันหาหลักฐานโดยไม่ถูกฟ้องร้องและดำเนินคดี
ข้อห้าไม่ต้องการให้ผู้มีอิทธิพลใช้อำนาจอยู่
เหนือกฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม

ฉันคิดว่าคนทั้งประเทศก็คงคิดเหมือนกันแบบนี้นะคะ
ทีนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกิจนะคะเลขานุการส่วนตัว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านยืนยันด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเลยนะ
บอกว่าคดีนี้ให้ทุกคนมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าบิดเบือน
คดีนี้แน่นอนนะคะ คือเลขานุการส่วนตัว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านยืนยันบอกว่า
ประชาชนทุกระดับไม่ว่ารวยหรือจน
เมื่อได้รับความเดือดร้อนขอให้มั่นใจว่า
เราจะไม่เลือกปฏิบัติอย่างแน่นอน
ตอนนี้รอผลชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ประมาณสองสัปดาห์
หมายถึงผลการชนะสูตรที่มีรายละเอียดครบถ้วนนะคะ
ซึ่งตอนนี้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการตามความต้องการของครอบครัวของผู้ตาย
แต่ อดใจรอนิดหนึ่งยังต้องรอผลสักระยะหนึ่งนะคะ
ส่วนการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงอันนี้เป็นเรื่องของตำรวจแล้ว
อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

เพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจว่าคดีนี้จะไม่มีการบิดเบือนโดยคนที่มีอิทธิพลอย่างแน่นอนค่ะ